ครับ คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางไร่อ้อยที่อุดรธานีนะคะลูกจ้างถูกลูกชายเจ้าของไร่เนี่ยนะคะเอาจอบทุบหัว จนเสียชีวิตอยู่คาไร่อ้อยแบบนี้ค่ะ ครับ
ไร่อ้อยอยู่ทางทิศใต้ห่างจากหมู่บ้านดงพัฒนาหมู่ห้าอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีประมาณสองกิโลนะคะ
เขาก็กำลังไถดินยกร่องเตรียมปลูกอ้อยนี่ค่ะพบศพนางสาวตรีประทุมทองอายุสี่สิบ
สภาพคือนอนตะแคงจมกองเลือดอยู่นะคะกลางไร่อ้อยเลยค่ะที่เกิดเหตุมีจอบวางอยู่ใกล้ใกล้ศพ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะที่ศีรษะค่ะ
มีแผลใหญ่เลยนะคะเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งคือกระโหลกแตก

ผู้ก่อเหตุคือลูกชายเจ้าของไร่อ้อยค่ะ
นายชานรงค์ยงชัยสงฆ์อายุ๒๕
หลังก่อเหตุก็เดินหนีไปได้ร้อยเมตรแต่ตำรวจสพน้ำสมตามจับได้นะคะ
นายบุญช่วยยงชัยสงฆ์อายุห้าสิบสองพ่อของผู้ก่อเหตุ

บอกว่าผู้ตายเป็นธอมนะคะมารับจ้างปลูกอ้อยในไร่ของนายบุญช่วยนี่แหละค่ะ
มารับจ้างปลูกอ้อยมาสามปีแล้ว
ผู้ตาย กับตัวผู้ที่เป็นลูกชายของเจ้าของไร่อะนะ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุไม่ค่อยจะลงรอยกันทะเลาะกันบ่อย
แต่ปกติก็ไม่ได้ทะเลาะรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะแต่ก็มีปากเสียงกัน
ก่อนเกิดเหตุหลังจากไถยกร่องเตรียมปลูกอ้อย
ผู้ตายกับนายชานรงค์ทะเลาะกันอีก
นายชานรงค์เหมือนกับไม่พอใจผู้ตายอะค่ะ
เสียบท่อนพันอ้อยไม่ตรงร่องก็ต่อว่าผู้ตาย
ผู้ตายก็ไม่พอใจก็ทะเลาะกัน
นายชานรงค์คว้าจอบไปทุบหัวเลยนะคะ
ผู้ตายเขายกแขนซ้ายขึ้นมาป้องกันนะคะ
แขนซ้ายก็เลยหักกระโหลกแตกล้มลงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
นายชัยนรงค์ก็รับสารภาพว่าเป็นคนใช้จอบทุบหัว
ฆ่าผู้ตายจริงเพราะไม่พอใจที่ผู้ตายเสียบท่อนอ้อยไม่ตรงร่อง
แล้วก็เถียงคำไม่ตกฟากเขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าเขาโมโหมาก
เอาจอบทุบหัวเขาเลยอะนะคะครับ
ตำรวจก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็แจ้งข้อหานายชานโรงฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ของกลางก็เนี่ยค่ะจอบที่ใช้ก่อเหตุ

ท่านผู้ชมครับ